ขออภัยผู้ที่กลัวหนอนด้วยนะคะ
เพราะว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้มาตัวเดียว

ในอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นักเรียนเขาบอกว่าไม่รู้มันมาจากไหน

มันเพิ่งมาปีนี้อะค่ะ อยู่ก็มา
ใช่ค่ะคุณครูก็บอกว่าก็ไม่รู้จะกำจัดมันยังไงนะคะ
แต่เขาก็ถ่ายคลิปค่ะแชร์ในโลกโซเชียล
ไปดูคลิปว่ามันเยอะแค่ไหนค่ะ

แต่มาไวมากนะคะกินเต็มพื้นที่เลยเนี่ย
แล้วมากันโอ้โหมากันเป็นพักเป็นพวก

และคุณผู้ชมจะได้ยินจากคลิปนะ

ก็ถามคุณครูคุณครูกินได้ไหมอะ

เอานอกจากจะยึดตัวอาคารเรียนแล้วนะคะ

มันมีต้นขี้เหล็กอยู่
เขาบอกว่ากรณีดังกล่าวน่าจะเป็นการระบาดของหนอนต้นขี้เหล็ก
หนอนจะใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้าวันหรืออาจจะสั้นกว่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นจะเป็นดักแด้สีเขียวอ่อน
แล้วก็จะห้อยอยู่ตามใบไม้แก่ตามอาคารบ้างเนี่ย
เป็นดักแด้แล้วแบบนี้นะคะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวัน
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ช่วงเวลานะคะแล้วก็แล้วแต่สภาพอากาศด้วย
หลังจากเป็นดักแด้แล้วขั้นตอนต่อไปคือลอกคราบเป็นผีเสื้อ
แล้วถึงจะจากคุณไป โอ้โหเป็นอาทิตย์ค่ะ
ครึ่งเดือนนะคะเจ็ดถึงสิบห้าวันใช่ไหม
ใช่ก็ต้องอยู่กับมันแบบนี้นะคะนายอุเทนมุงยนต์กลางอายุสามสิบห้าปี
ครูประจำวิชาศิลปะของโรงเรียนนะคะบอกว่าตั้งแต่อยู่โรงเรียนมา ยี่สิบ ปี
ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้มาก่อนต้นขี้เหล็กอะมี
แล้วมันก็ยังอยู่แบบนั้นแหละแต่หนอนเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยเห็นไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกันมากมายขนาดนี้
นอนมันไม่ได้ทำอันตรายใดนะคะครูก็ไม่ได้รับอันตราย
นักเรียนก็ไม่ได้รับอันตรายแต่มันก็มีบางคนที่เขาแพ้หนอน
มันขนลุกน่ะ อ่า หนอนเนี่ยมันสร้างความรำคาญ
คุณครูบอกโดยเฉพาะนักเรียนที่กลัวถามว่าคนที่กลัวถึงลักษณะโฟเบียเนี่ย
ตัวเดียวก็ไม่ไหวเนี่ยมากันขนาดนี้ อยู่ไม่ได้นะคะคุณดิฉันพูดเลย
บอกนักเรียนบางคนไม่มาโรงเรียนโอ้โหมีช็อกอะค่ะ
ไม่กล้าเดินเข้าบริเวณโรงเรียนทางไม่รู้ทางโรงเรียนไม่รู้จะแก้ไขยังไง
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าจับหนอนนะคะเขาบอกว่าจับไปก็ไม่รู้จะจับหมดหรือเปล่ามันมาเป็นล้าน
ก็จะรอให้หนอนมันฟักตัวเป็นผีเสื้อจนหมดแล้วถึงจะปล่อยให้มันบินออกไปเอง
ต้องรอนะคะครึ่งเดือนเอาอย่างนี้ไหมเปลี่ยนวิชาเรียนบันทึกชีวิตหนอน
เออทำเป็นโครงการไปเลยเนอะเออก็ก็ได้ไหม
ให้นักเรียนได้รู้จักหนอนสัก วิทยาศาสตร์วงจรชีวิตสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหนอนอะไรเงี้ย
แต่ก็น่ากลัวจริงก็ต้องต้องลองดูนะว่าจริงแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรยังไงแบบไหนนะคะ